ดูงานงานนี้หน่อยเพราะว่าคนทั้งประรำพิธีตกอกตกใจ
นางรำดันกะระยะท่ารำพลาดไปนิดเดียว
Oh no!
เฮ้ย ดังไหมเมื่อกี้ดังยังไง ดัง
ก็ตกใจเอ๊ะใครจุดนี่ โอ้ย หน้าสั่นเลยนะ
ใครจุดประทัด ไม่มีไม่ได้จุดตอนนี้
ขออนุญาตที่ขำแรงแต่ว่ามีอาการหน้าสั่นทั้งสองคนเลย
ทั้งคนรำทั้งคนนั่งอยู่ด้วยนะคะ
แล้วเขาบอกว่าเขาเอาภาพเหตุการณ์นี้ที่เขาเอาไปรับงาน
ระบอมบูชาเทพที่สำนักแห่งหนึ่งมาเผยแพร่
เป็นภาพที่เขากำลังเต้นเหมือนร่ายรำบูชา
เพื่อเชิญเทพของทางอินเดียค่ะมาประทับในร่าง
อันนี้เป็นระบำแบบแขกอินเดียอะไรอย่างนี้เนอะ
ซึ่งในช่วงนั้นเขาจะต้องเต้นท่าหมุนตัว

หมุนตัวเพื่อให้ครบกระบวนท่าในการเชิญเทพมา
เต้นไปหมุนไปมือก็ฟัดพัว
ไปที่ศีรษะของร่างทรง

หลับไปเลย

องค์เทพจะเข้าหรือไม่เข้า

ไม่ใช่คนในงานคุณพี่ที่รำอยู่กับ

ยังไงการแสดงต้องผ่านพ้นไปนะคะ

ติ๊กต๊อกจากท่านนี้ด้วยนะคะ

หน้าเขานิ่งดีนะ เออเก็บ

อยู่ในพิธีต้องสำรวมไว้